ไปที่กลางเมืองอุดรธานีคราวนี้เกิดเหตุระทึกขึ้นมาค่ะ

แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยพ่อเคยชวนลูกไปกระโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตายแล้วนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งช่วยเหลือโดยตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม

นายวิรัติที่เมื่อสักครู่นี้วงอยู่ในสีแดง

พาลูกสาวแปดปีขึ้นไปบนชั้นเก้า
ของตึกร้างริมถนนอดุลยเดชในเทศบาลนครอุดรธานี
โดยผู้ที่ก่อเหตุออกไปนั่งห้อยขาอยู่แบบนี้
คุณผู้ชมดูสิอยู่ที่ระเบียง
แล้วก็มีท่าทีเหมือนกับจะกระโดดลงมาด้านล่างตลอดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำเบาะลม
ของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมากางเอาไว้
เพื่อป้องกันเผื่อผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้จะกระโดดลงมา
ทีนี้ตำรวจก็เข้าเกลี้ยกล่อมนายวิรัติผู้เป็นพ่อ
ตอนนั้นนายวิรัติเสื้อเขียวก็อยู่ในอาการมืนเมา
แล้วก็ถามว่าเป็นอะไรครับข้องใจอะไร
ทำไมถึงคิดจะฆ่าตัวตายแล้วก็ขอให้ปล่อยตัวลูกสาววัยแปดขวบเนี่ย
พอลูกเนี่ยนะ พ่อบอกว่า
คือลูกบอกว่าพ่อพาขึ้นไปบนตึกแล้วก็เครื่องโทรศัพท์ทิ้ง
ลูกก็ร้องไห้กลัวไงคะเพราะว่ามันอยู่ที่สูงด้วย

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาก็เจรจาอยู่อยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
นายวิรัติก็ตัดสินใจปล่อยตัวลูกสาว
แต่ตัวเขายังนั่งห้อยขายอยู่อยู่ตามเดิมเลย
แล้วก็อย่างที่บอกพอมีการทิ้งโทรศัพท์มาข้างล่าง
ตำรวจก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้แง่คิดในการดำเนินชีวิต
แล้วก็ขอให้นายวิรัติเห็นแก่ลูกที่ยังเล็ก
ให้มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อ
คือเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะ
นายวิรัติก็เริ่มมีท่าทีที่เปลี่ยนไปผ่อนคลายลง
ตำรวจก็เลยอาศัยจังหวะนี้นี่แหละเข้ามาแล้วก็มาดึงตัวได้สำเร็จนะคะ
หลายคนที่รอดูอยู่ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้าน
ก็จากที่ลุ้นอยู่นี่ก็โล่งเลยนะคะ
และจากการสอบถามลูกสาวของนายวิรัติก็เล่าให้ฟัง

ลูกสาวเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้องคนที่พ่อพาขึ้นไปชั้นเก้าเนี่ยนะคะ
แล้วอยู่กับพ่อแม่ที่มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ส่วนพี่อีกสองคนก็อยู่กับญาติที่กรุงเทพ
และต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแม่ทิ้งพ่อไป
พ่อก็เลยเครียดดื่มเหล้าย้อมใจตลอดเวลา
วันก่อนพ่อชวนชวนขี่รถซาเล้งมาหาญาติที่ตัวเมืองอุดรธานี
แล้วก็ชวนลูกไปไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตายที่สวนสาธารณะ
ลูกสาวบอกว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยก้มกราบเท้าพ่อ
ขอร้องให้พ่อเลิกคิดฆ่าตัวตาย
รอบนั้นพ่อก็ใจอ่อนแล้วก็พากลับบ้านญาตินะคะ
จนมาถึงวันที่เกิดเหตุคือพ่อขี่ซาเล้งมา
พอออกมานอนที่ตึกร้างซื้อเหล้าซื้อน้ำขึ้นไปดื่มด้วย
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่จะกระโดดตึกนี่แหละค่ะ

แล้วบอกว่าพ่อเคยชวนมาแล้วด้วย
อย่างวันที่จะเกิดเหตุอีกรอบนึงที่จะกระโดดตึกเนี่ยนะ
ลูกพอปล่อยตัวลงไปอยู่ด้านล่างแล้ว
ลูกตะโกนขึ้นมาพ่อจ๋าลงมาเถอะ
สงสารหนูไหมแบบนี้ค่ะ

ดูภาพนี้สิ อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีค่ะ
เฝ้าดูอาการของคุณพ่ออย่างใกล้ชิดแล้วก็หาแนวทางช่วยเหลือ
เพื่อไม่ให้คุณพ่อก่อเหตุหรือว่าคิดสั้นแบบนี้อีกนะคะ

เด็กแปดขวบต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้นี่มันเป็นเป็นตราบาปเหมือนกันนะ ครับ